เรามีการจัดสถานที่ที่เป็นการจัดพิธีพระราชทาน
ศพในหลายจังหวัดด้วยกันรวมถึงที่จังหวัดขอนแก่น
ก็มีอีกที่หนึ่งก็คือพุทธมณฑลอีสานนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ
เป็นวันแรกที่ไม่อนุญาตให้นำรถเข้าพื้นที่
แต่ว่าจะมีการจัดรถรับส่งนะคะให้กับประชาชนได้เข้าไปในพื้นที่
ป้องกันปัญหาการจราจรติดขัดแล้วก็จะได้เข้าไปชมเมนลอย
รูปนกหัสดีลิงกันด้วยติดตามบรรยากาศนี้นะคะ
จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะครับทำให้มีประชาชนเดินทางมา
เพื่อวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบก
อยู่ที่บริเวณด้านหลังของพุทธมณฑลอีสานอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
เจ้าที่ก็เลยต้องเปิดให้ประชาชนเข้ามาก่อนเวลาก็คือแปดนาฬิกานะครับ
ก็ตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดนะครับ
เป็นภาพจากทีมโดรนของไทยรัฐทีวีนะครับ
ให้เห็นภาพบรรยากาศที่ประชาชนกำลังทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะวางดอกไม้จันทร์กันอย่างเนืองแน่นบริเวณโดยรอบของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกนะครับ
ซึ่งนี่เป็นภาพบรรยากาศสดจากภาพมุมสูงของทีมโดรนไทยรัฐทีวีนะครับ
เห็นว่าประชาชนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยมารับดอกไม้จันทร์อยู่ที่บริเวณ ตรงหน้ารูปนกนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคอยบริการ

ซึ่งเจ้าหน้าที่จัดไว้แปดจุดด้วยกันครับ
ในแปดจุดนี้นะครับประชาชนก็สามารถเดินโดยรอบของรูปนกหัสดีลิง
แล้วก็วางนะครับเมื่อวางเสร็จแล้วก็สามารถมากราบสักการะ
บริเวณรูปเหมือนของหลวงพระคุณปริสุทธโธนะครับ
อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็เดินวนไป ลงทางห่างนกนะครับ
เมื่อลงไปทางนั้นนะครับก็จะเป็นทางออกสามารถรับ
งานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคุณปริสุทธโธนะครับ
หากดูภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับประชาชนก็จะหลั่งไหลมาบริเวณ
ก็จะเห็นว่าบริเวณพุทธมนตรอีสานนั้นจะไม่มีรถมาจอดเหมือนทุกวัน

ที่ให้ประชาชนทั่วไปนะครับนำรถไปจอดด้านนอกนะครับ
แต่ประชาชนก็จะต้องมาเข้าแถวรออยู่ด้านหน้าทางเข้าของพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ที่จะขึ้นรถรับส่งของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ
ซึ่งถือเป็นวันแรกนะครับที่มีการบริหารจัดการแบบนี้
เหมือนกับที่วางแผนไว้ว่าจะจัดการในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
นั่นก็คือวันที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนนำแผนนั้นมาใช้ในวันนี้เร็วขึ้น
เพราะว่าประชาชนให้ความสนใจมาวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
เมื่อมีประชาชนมากยิ่งขึ้นปัญหาที่ผ่านมา สองสาม วันก่อนหน้านี้
ก็พบว่ารถเนี่ยติดบริเวณพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ก็ทางค่อนข้างจะแคบครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเมื่อนำรถเข้ามากันทุกคนมาจอดกว่าจะได้เริ่มเข้าไปจอดได้เนี่ยก็ทำให้รถติดกว่าจะเข้ามาถึงพื้นที่ก็ช้านะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่จัดแบบนี้ก็คือให้รถไปจอดด้านนอกริมถนนเลี่ยงเมืองแล้วก็ที่นาของชาวบ้าน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงคือปรับไว้สามารถจอดรถได้นับหมื่นคันเลยทีเดียว
เมื่อจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินมารอด้านหน้าเนี่ยก็สามารถขึ้นรถบัสของทางมหาวิทยาลัยที่คอยรับส่งก็เข้ามาได้เร็วมากยิ่งขึ้นรถไม่ต้องติดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นฝากบอกประชาชนว่าที่มาที่เมนลอยวันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาสะดวกมากยิ่งขึ้นรวดเร็วนะครับ
เมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จก็ออกไปได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรถติดอีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ เกิดขึ้นอยู่ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
ต้องบอกนะครับว่าวันนี้จังหวัดขอนแก่นอากาศค่อนข้างเย็นสบายมีลมพัดแรงนะครับแต่ว่าเป็นห่วงช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยก็ใครที่เดินทางมาพกร่มมาสักหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าแดดอาจจะแรงนิดนึงนะครับแม้ว่าอากาศจะเย็นแต่แดดแรงเนี่ยอาจจะทำให้คนเป็นลมได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับทางคณะกรรมการจัดงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ได้เตรียมอาสาสมัค
พยาบาลกว่า สองร้อย คนไว้คอยดูแลประชาชนที่อาจจะเป็นลมหรือว่ามีโรคประจำตัวครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ ขอบคุณ ทีมข่าวนะครับอย่างที่เจ้าหน้าที่เตือนแหละครับก็เรื่องของร่มนะเรื่อง ของหยูกยาเรื่องของเบาะรองนั่งด้วย นะครับเขาบอกว่าให้เตรียมไปด้วยแล้วก็เป็นห่วงผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับค่ะ ค่ะ อืม